ขอบคุณคุณมาสิมรีนะครับแต่ว่าบรรยากาศเรื่องของการท่องเที่ยวอาจจะตรงกันข้ามกับที่เยาวราชเพราะว่าตรุษจีนปีนี้
ภาครัฐเอกชนก็โหมกระตุ้นเรื่องของกระแสการท่องเที่ยว
ทำให้เห็นพ้องกันนะครับว่าภาพรวมของการท่องเที่ยวปีนี้
รวมทั้งเม็ดเงินในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นจะเติบโตมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา
ติดตามจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ผู้ประกอบการค้าปลีกอัดแคมเปญช่วงตรุษจีนอย่างคึกคัก
ของมงคลที่ผ่านพิธีศักดิ์สิทธิ์จากวัดแชร์กงมิวฮ่องกง
โดยหวังว่าจะเพิ่มการจับจ่ายในภาพรวมช่วงตรุษจีนร้อยละห้าถึงร้อยละสิบ
อย่างในปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ
เราก็หวังว่าปีนี้เราทุกคนนะคะก็ในภาคเอกชนก็จะน่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจให้ให้ดีขึ้นได้นะคะ
ก็น่าจะทำให้เรามีอัตราการเติบโตได้ แล้วก็หวังว่าน่าจะทำให้ยอดขายดีขึ้นกว่าปีที่แล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เทพเจ้ามังกรแห่งสวงสวรรค์ความยาวกว่าสิบเมตร
เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาจับจ่ายและท่องเที่ยวช่วงตรุษจีน
สำหรับปีนี้ใช้งบประมาณจัดงาน สามสิบ ล้านบาท มากกว่าปีที่ผ่านมาที่ ยี่สิบ ล้านบาท
โดยประเมินว่าการจัดงานปีนี้จะทำให้ยอดการจับจ่ายเติบโตกว่าปีที่ผ่านมา
ปี ห้าเก้า โตขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราคิดว่าน่าจะโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากสถานการณ์ต่างๆ รวมๆกัน
น่าจะโตอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยังโตอยู่เพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือว่า

คิดว่าในช่วงตรุษจีนมีเยอะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงสิงคโปร์ก็เข้ามาถูกไหมครับ
Cambodia นะครับพม่าลาว พวกนี้เข้ามาหมดเลยนะครับ

แล้วก็จุดศูนย์กลางของการจัดงานตรุษจีนเอง

ททคาดว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม

เดินทางมาในไทยจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน คน

เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
สร้างรายได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท

พร้อมกับจัดงานตรุษจีนวิถีไทย

ที่สวนลุมพินีเป็นอีกหนึ่งกำลังหนุนด้วย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคาดว่า
การเดินทางของนักท่องเที่ยวจีนที่มาไทย
จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คน

สร้างรายได้กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
เพราะไทยยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับหนึ่งของชาวจีน
ปัจจัยความสะดวกด้านวีซ่า
ระยะทางและราคาที่สมเหตุสมผล
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน